ด้านหลังฆ่าสยองชายหญิงเปลือยกายฝังดินอำพรางป่าริมทางที่โคราช
โหดมาก นอนคู่กันคือคือหันคนละฝั่งเนี่ยนะนอนคู่กันเลย
อืมเนี่ยถูกฝังคู่กันในหลุมเดียวกันอะ
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะ จุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นป่ารกริมถนนนะคะครับ
เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านดอนไพรหมู่ที่เจ็ดตำบลท่าเยี่ยม
ห่างจากถนนเชื่อมหมู่บ้านไปสักประมาณสี่ร้อยเมตร ครับ
คือชาวบ้านไปเจอได้ยังไงรู้ไหม เออยังไง

แต่ไปสังเกตว่ามีดินมีรอยขุดมีรอยฝังกลบ
มีกิ่งไม้ทับไว้แปลกไหม
แปลก แปลกแล้วไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านมาตรวจสอบจนกระทั่งพบว่า
พอไปเอาดินออกนะ ในหลุมนั่นนะคะ
ลึกสักประมาณเมตรห้าสิบไปเจอศพสองศพ

ก็เลยรีบแจ้งตำรวจสพโชคชัยไปตรวจสอบนะคะ
โอ้โหน่ากลัวว่ะ โอ้โหนี่ขุดลงไปลึกเลยนะ

พบว่าเป็นศพชายหญิงไม่ทราบชื่อไม่ทราบที่อยู่
ถูกฝังดินลักษณะคือเปลือยกายหันศีรษะไปคนละทาง
จุดสังเกตของผู้หญิงก็คือบริเวณหลังสะโพกเนี่ยนะคะ
ของศพผู้หญิงเนี่ยมีรอยสักค่ะ
มีรอยสักคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วัน
ทีนี้ก็ต้องถามชาวบ้านแหละว่าเอ๊ะรู้จักหรือเปล่า

ไม่มีการแจ้งบุคคลศูนย์หายในพื้นที่
ก็เลยเชื่อว่าสองศพน่าจะถูกฆ่ามาจากที่อื่น
แล้วเอาศพมาอำพรางศพตรงนี้นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่มีการส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลโชคชัย
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ต้องมีการ

ว่าสองคนเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะคะ

ลักษณะคือเปลือยกายสองศพเอาไปฝังดินด้วยกัน

เลย เรื่องใหญ่เลยนะคะ